คุณผู้ชมค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูความสนุกสนานกันนะคะ
แต่ว่าก่อนอื่นอยากจะให้คุณผู้ชมมีส่วนร่วมในการจัดรายการกับเรานะคะ
ส่งข้อความผ่านทางช่องทางไลน์มาพูดคุยกันวันนี้
เมนูที่คุณผู้ชมอยากจะทานระหว่างลุ้นรางวัลการออกสลากินแบ่งรัฐบาลในวันนี้เป็นเมนูอะไร
หลายคนเนี่ยนะส่งมาว่าส้มตำ
คือส้มตำนี้เป็นเมนูยอดฮิตเลยที่ทุกคนส่งมาเยอะมากเท่าที่ดิฉันดูไปเมื่อสักครู่นี้
แต่ว่าก่อนที่จะทานส้มตำเราต้องตำส้มตำก่อนใช่ไหม

แล้วการตำส้มตำเนี่ยมันมีการจัดการแข่งขันตำส้มตำลีลาเกิดขึ้นด้วยนะคะ
บรรยากาศสนุกสนานมากทั้งกองเชียร์ทั้งคนตำทั้งรสชาติก็อร่อย
ไปดูลีลาการประกวดตำส้มตำลีลากันค่ะ
โอ้โหขนกันมาแต่ละทีมนี่ไม่ยอมกันเลยนะ
ไม่ใช่แค่ลีลาการตำนะคะเสื้อผ้าหน้าผมนี่ก็จัดเต็มมากค่ะคุณ

เอามาเรียกแขกเหมือนนางกวักใช่ไหมคุณนะคะ
นี่คือบรรยากาศภาพความสนุกสนานในงานกิจกรรมวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ จัดขึ้นเมื่อวานนี้เองที่โรงเรียนนวมินทราชูทิศพายัพนะคะอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ภายในงานเขาก็มีการจัดกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้คุณครูจากโรงเรียนต่างมาร่วมกิจกรรมกัน
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยครูนะคะ
ครูนะครูนะคะคุณและที่เป็นไฮไลท์ของงานก็คือการประกวดส้มตำลีลา
โดยให้คุณครูเนี่ยเข้าร่วมแข่งขันตำส้มตำแต่ตำธรรมดาโลกไม่จำค่ะ
เพราะฉะนั้นมันต้องตำพร้อมกับลีลาเด็ดเสื้อผ้าจัดจ้านแบบนี้
แต่ละคนเนี่ยโอ้โหไม่ยอมกันแต่ละทีมเนี่ยนะครกสากยังมีการตกแต่งมาเลย
อะ เออ เออ เออ เออ จัดเต็มมากๆลีลาไม่ต้องพูดถึงนะ
เต้นกันเอวเคล็ดขัดยอกกันเลยทีเดียวนะคะคุณ
ไปดูกันค่ะว่าสนุกสนานขนาดไหน
ไม่น่าเชื่อที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทั้งหมดนี้ครับ
คือครู นะคะโอ้โฮ คุณครูคะ เอาคุณครูเขาก็อยากจะสนุกส
สนานใช่ไหมคุณครูเขาก็สอนเขาก็เคร่งเครียดกันมาแล้วนะคะ
พอถึงเวลาที่เป็นวันของเขาทั้งทีเนี่ยคุณครูเขาขอปลดปล่อยความสนุกสนานออกมา
นี่แหละนะเขาบอกว่าครูเป็นยังไงเด็กก็เป็นอย่างนั้น
สนุกยังไง เด็กก็สนุกอย่างนั้น ก็ใช่ไง
คุณครูดีสนุกสนานสอนดีให้ความรู้เด็กก็มีความรู้
แล้วก็สนุกสนานกับการเรียนไปด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นสีสันค่ะคุณผู้ชมของสำหรับการแข่งขันตำส้มตำลีลา
โอ้โห นี่ ไม่อยากคิดเลยว่าถ้านักเรียนดูอยู่จะเป็นยังไงนะคะ
นักเรียนดูอยู่เขาก็สนุกไปด้วยแล้วก็ได้ทานส้มตำด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่แค่ลีลาเด็ดรสชาติที่ต้องเด็ดตามไปด้วยนะคะ
เพราะว่าครูแต่ละคนดูวิธีการตำนี่ไม่ธรรมดานะคะคุณ
ไปขายส้มตำต่อได้นะคะคุณครูใส่ชุดนางกวักไปด้วยนะคะ
ท่าก็ต้องเป๊ะด้วยนะ เออก็ตำส้มตำทั้งทีต้องตำให้ดีต้องมีฝีมือ
เขาว่ากันแบบนี้ ทำกันไป